เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ไปหัวหินถิ่นมีหอย
แต่ว่าไม่ได้พาไปดูหอยจะพาไปดูถังขยะ
ถังขยะที่นี่เนี่ยเขามีไอเดียเก๋มาก
เพราะว่าเขาสร้างเป็นถังขยะรูปปลา

โอ้มันใจโอ้มันใจแท้
นี่คือภาพของถังขยะปลาพลาสติกขนาดยักษ์เลยนะคะ

ถังขยะปลายักษ์นี้เป็นถังขยะที่ทางโรงแรมเขาสร้างขึ้น
เนื่องในโอกาสช่วงวันสิ่งแวดล้อมโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา
ค่ะก็คือว่าวันที่ห้ามิถุนายนเขาจัดขึ้นพร้อมกันทั่วโลกเลยนะคะ
และเจ้าปลาถังขยะตัวนี้มีชื่อนะคุณนะ
เพราะว่าต้องการที่จะให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนที่มาเที่ยวทะเล
หรือว่ามาเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยตระหนักเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น
ขยะเนี่ยก็ควรทิ้งให้ลงถังไม่ใช่ทิ้งข้างทางทิ้งชายหาดทิ้งทะเล
อย่างในข่าวที่เราเห็นกันว่าปริมาณขยะที่ไหลลงไปสู่ทะเลมันเยอะมาก
แล้วก็สัตว์ทะเลก็คือกินพลาสติกเข้าไปเยอะมากด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าเศร้าที่เราต้องเห็นข่าวต่างที่มันเกิดขึ้น
บรรดาสัตว์น้ำน้อยใหญ่ต้องกินพลาสติกเข้าไปโดยเกิดจากน้ำมือของมนุษย์อย่างเรา
คือถามนะว่าปลามันไปกินพลาสติกทำไมอะไรแบบนี้
เข้าใจไหมว่าปลาเนี่ยเขาไม่รู้มันแยกไม่ออก
อย่างพวกปลาที่มันทานเข้าไปมันคิดว่าพลาสติกเนี่ยเป็นแมงกระพุน
อะไรประมาณนี้ก็เขมือบเข้าไปเลยเรียบร้อยเลย

ดังนั้นนะคะเจ้าปลาโกบี้ฟิชเนี่ยโกบี้เดอร์ฟิชตัวนี้
เขาจะคอยตั้งอยู่เพื่อเป็นสัญลักษณ์
เป็นเหมือนสัญลักษณ์เตือนให้ทุกคนรู้ว่า
ทิ้งขยะให้ลงถังนะคะ
นี่เป็นอีกหนึ่งไอเดียเก๋สร้างสรรค์ที่
เรียกได้ว่าสะท้อนมุมมองความคิดบางอย่างออกมา
ให้กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาว่าเห็นแล้ว
ฉันทิ้งขยะให้ลงบริเวณตรงนี้ดีกว่า
เพื่อสิ่งแวดล้อมของเราเราจะได้มีท้องทะเลที่สวยงามแบบนี้
คือชาวต่างชาติเขาชอบมากนะเวลามาเมืองไทยต้องไปทะเล
เพราะฉะนั้นคนไทยอย่างเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ทะเล
ที่มันสวยงามแบบนี้ให้คงอยู่กันไปนาน
ถูกต้องนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือ